ทีนี้อีกข่าวนึงก็หวาดเสียวเหมือนกันคุณผู้ชมแต่เป็นความหวาดเสียวที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
เดือดร้อนแล้วครับ ผมจะแซงผมก็กลัวเดือดร้อนเหมือนกันเลยนี่ ดูให้พ้นโค้งนี่กันจะไปรอดไหม
โอ้ ยดูคลิป นี้ไปก็ลุ้นไปค่ะคุณ โอ้ ย
เซไปเซมานะฮะเดี๋ยวก็จะไปคร่อมเลนเดี๋ยวก็อยู่กลางเลนนะฮะ
เดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวาคุณ แล้วตอนทางโค้งนี่หวาดเสียวมากมาก
กลัวว่าจะมีรถสวนทางมาไงคะแล้วคลิปนี้เนี่ย
นายปองพบกิจนิยมเขาถ่ายเอาไว้ได้ตอนที่เอ่อเขาขับกระบะเนี่ย
ตามประกบผู้ชายคนนี้ขับตามหลังเนี่ยนะผู้ชายคนนี้เขาเมาสุรา
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์สายไปสายมาจุดตรงนี้มันคือถนนลาดยางกลันทาตูมใหญ่
ก็หลายคนที่ใช้ถนนเขาก็บอกว่าหวาดเสียวเหลือเกิน
นี่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะโดยคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
เล่าให้ฟังว่ามอเตอร์ไซคันที่ขี่สายไปสายมาบางจังหวะข้ามเลนไปอีกฝั่งถนนเนี่ยนะ
คือเขาเห็นเห็นเสร็จแล้วปุ๊บกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ก็เลยเปิดไฟขอทางหลังจากนั้นตัวของคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะ
ขับรถคล่อมทางเอาไว้เพื่อให้รถข้างหลังรวมถึงคันที่สวนมาอย่างน้อยได้รับรู้หน่อย
เสร็จแล้วปั๊บเขาพยายามขับตามมอเตอร์ไซคันนี้มาเรื่อย
ไม่ได้มีอยู่ในคลิปนะมอเตอร์ไซคันนี้ล้ม ล้มลงไปเลย
คือเขาไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วอะค่ะ รีบเข้าไปช่วยเหลือนี่นี่นี่ตอนที่เข้าไปช่วยเหลือ ก็ปรากฏว่าคุณลุงอายุ หกสิบห้า ปีเนี่ยเมา
ทีนี้คนถ่ายคลิปเขาเลยบอกลุงเมาขนาดนี้ไหนเปิดเบาะรถดูหน่อยซิ
อ้าวปรากฏเจอเหล้าอยู่จริงๆนะคะแล้วก็บอกว่าลุงลุงต้องระวังนะ
ทีนี้ก็เลยนี่ตอนเปิดเบาะรถดูเห็นไหมฮะขวดเหล้ายังอยู่เลย
ก็เลยจะพาลุงไปส่งบ้านแต่ก็ทำยังไงมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
จะเอาขึ้นท้ายกระบะก็ก็ไม่ใช่สุดท้ายก็เลยให้คุณลุงเนี่ยพอขี่ไป
แล้วเขาก็ขับรถตามประคองไปบ้านคุณลุงเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากจุดที่คุณลุงรถล้มนะคะ
แล้วก็เอาคลิปนี้ให้กับตำรวจบ้านได้ดูว่าเนี่ยดูสิมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ